คือจริงแล้วเวลาเราจะไปขอพร

แต่ว่าที่ที่ดิฉันจะพาไปเนี่ย

ไม่เคยเจอมาก่อนแบบนี้ ดิฉันก็ไม่เคยเจอเหมือนกัน
ไปดูกันว่าทำไมต้องพาแฟนไปแก้บน
ไปกันที่วัดอุทุมพรารามนะคะหรือว่าวัดไผ่แขก
ชาวบ้านเนี่ยหลังจากในจังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ยนะคะแล้วก็จังหวัดใกล้เคียง
เขาก็จะเดินทางมาที่วัดกันมากราบไหว้ขอพรกัน
หลังจากที่ขอพรหลวงพ่อสำเร็จทันใจก้าวหน้ากันไปแล้วเนี่ยนะ
เขาก็จะมีการแก้บนกัน ยังไง
คือบางคนเนี่ยเขาก็พาแฟนมาแบบนี้คุณ

คือนี่ใช่ไหมที่ยืนเดินข้างหน้านี่คือแฟนเขา

พัดลมเขาพาพัดลมมาเขาถือพัดลมมา
เพื่อที่จะมาถวายเป็นของแก้บน
แต่ว่าทำไมต้องเป็นพัดลม
ไปฟังพระครูใบดีกาดุสิตให้สัมภาษณ์กันค่ะ

ก็เลยบนหลวงพ่อว่าเออถ้ามีโชคมีลาบหมดหนี้หมดสินหรือว่าอย่างไรเนี่ย
หรือนำไปต่อทุนได้เนี่ยก็จะนำพัดลมมาถวาย
ปรากฏว่าคำอธิษฐานนั้นสำเร็จ
โยมคนนั้นก็เลยซื้อพัดลมเนี้ยมาถวายหลวงพ่อ สี่ตัว
ตอนนี้ญาติโยมบางท่านมาแล้ว เห็น ว่าแปลก
ก็เลยถามว่าทำไมถึงมีพัดลมอยู่ข้างหน้าอาตมาก็เลยเล่าให้ฟัง
จากนั้นก็ญาติโยมเขาก็เลยบนบานสั้นก้าวตามมั่ง
เข้าใจหรือยังคะว่าทำไมถึงต้องเป็นพัดลม
เพราะบางคนเขาบอกว่าชีวิตมันร้อนรุ่ม
มันไม่เย็นสบายมันไม่สะดวกสบายเอาง่าย

ถูกต้องก็เลยบนเป็นพัดลมพอได้ตามคำอธิษฐานคำขอ
ก็นำพัดลมมาแก้บนเพื่อที่จะให้ชีวิตเราเนี่ย
มันหมุนไปมันพัดไปมันมีแต่ความสงบสุขร่มเย็นนั่นเอง
วันหลังน่าจะบนบานว่าจะเอาแอร์มาถวายนะ
ก็จะเย็นขึ้นฉ่ำกันเลยนะคะ
ซึ่งจริงแล้วเนี่ยหลวงปู่ดูสิตเนี่ย
ท่านก็บอกว่าเคยมีลูกศิษย์ของหลวงปู่มากราบไห้
หลวงพ่อสำเร็จทันใจก้าวหน้าองค์นี้
แล้วบอกกล่าวหลวงพ่อสำเร็จทันใจก้าวหน้าว่า
ชีวิตมันร้อนรุ่มร้อนรนมีแต่ปัญหา
ขอให้ผ่านพ้นชีวิตวุ่นวายนี้ไปได้ให้หมดหนี้หมดสิน
ถ้าสำเร็จดังหวังตั้งใจก็จะนำพัดลมมาถวาย
กระทั่งลูกศิษย์สมพรปรารถนาก็เลยนำพัดลมมาแก้บนแบบที่เราเห็นกันนี่แหละค่ะ
คือเขาก็บอกกันว่าหลวงพ่อเนี่ยศักดิ์สิทธิ์มากเลย
เพราะว่ามาขอพรกันหลายต่อหลายเรื่องก็สำเร็จสมหวังกันไป
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเรียนการศึกษาโชคลาภ
ซึ่งผู้ที่บนบานสารกล่าวหลวงพ่อเอาไว้และสมปรัฐนาเนี่ย
จากพัดลมที่นำมาแก้บนแล้วเนี่ยนะก็จะมีพวกกล้วย
ประทัดแตรวงมาแก้บนกันเป็นจำนวนมาก
ส่วนใหญ่ที่นำประทัดกับแตรวงมาก็คือเป็นความเรื่องชื่อเสียง
เรื่องความโด่งดัง ใช่ค่ะและที่สำคัญนะคะ ให้โด่งดังปังปังปัง
เพราะครูอยากให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างมีสตินั่นเอง
รู้จักคิดตั้งตนอยู่ในความไม่ประมาทอย่างมงายกับอะไรให้มากนัก
เพราะว่าจริงแล้วสิ่งเหล่านี้ต่างมันเป็นเรื่องของความเชื่อเท่านั้น
มันขึ้นอยู่กับการกระทำของคนเราเป็นสิ่งสำคัญที่สุด
ทำอย่างไรก็ได้อย่างนั้น พระท่านว่าเอาไว้นะถูกต้อง
ดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วแบบนี้แหละค่ะ
คุณผู้ชมก็ยังขอกันมาเยอะขอให้มีแต่ความดีไม่มีความทุกข์
ขอให้มีแต่ความสุขอะไรก็ว่ากันไป ใช่จริงหลาย